ดูเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันต่อเนื่องเลยนะครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้เซ็นสัญญานะครับ
รวมแล้วมูลค่าเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยล้านบาทกับการเซ็นสัญญากันสี่ปีครับ
ร่วมกันลงนามสนับสนุนฟุตบอลไทยต่อไปอีกสี่ปีนะครับ
รวมมูลค่า เจ็ดร้อย ล้านบาท ก็แบ่งเป็นการสนับสนุนทีมชาติไทยทุกชุดตั้งแต่ชุดใหญ่ชุดเยาวชน
และผู้สนับสนุนร่วมฟุตบอลไทยลีกสองและไทยลีกสามครับ
โดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์มั่วนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลครับ
กล่าวว่าสมาคมนั้นจะนำงบไปบริหารจัดการดูแล รวมถึงยกระดับทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเพื่อสานฝันให้กับคนไทย
ได้เห็นทีมชาติไทยไปเล่นฟุตบอลโลกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะที่เมืองทองยูเนเต็ดนะครับเปิดตัวทีมสู้ศึกระดูกาลใหม่
โดยงบในการทำทีมไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ล้านบาทนะครับในปีนี้
สนใจอดิศักดิ์ไกรสอนนายโรดิสซิวาจาผู้ในการสโมสรก็บอกนะครับว่ายังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้เท่าไหร่ครับ
ส่วนของเราเนี่ยผมว่าอดิศักดิ์เนี่ยสามารถทำผลงานได้ดีแล้วก็เรารอคอยการกลับมาลงสนามของเขาในเร็วๆวันนี้นะครับ
ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม และต่อด้วยทัวร์ pre-season กับทีมลาวพรีเมียร์ลีกออสตาวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มกราคม
แล้วก็ยังมีศึกสี่เศร้าลูน่านิวเยียสครับที่ฮ่องกง ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม และโตโยต้าพรีเมียร์คัพพบกับซานเฟรเช่ฮิโรชิมาวันที่ สี่ กุมภาพันธ์
รายการนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ ปิดท้ายกันหน่อยครับที่เรื่องของน้องพีแม่นคานนะครับ ล่าสุดเจ้าตัวได้รับการสนับสนุนครั้งใหญ่ในชีวิตเลยนะครับ งบเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทเป็นการวางแผนระยะสั้นก็คือสนับสนุนทุนการศึกษาในไทยรวมถึงดูแลความเป็นมืออาชีพ
เรื่องของโภชนาการ ส่วนแผนระยะยาวจะส่งไปฝึกฟุตบอลกับเลสเตอร์อะคาเดมี่ที่อังกฤษภายใน สอง ปีนี้นะครับ เด็กวัย เจ็ด ขวบนะครับ ติดตามได้นะครับ เด็กชายสุวิน เด็กชาวมอญนะครับ อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรมีโอกาสไหมกับการเป็นนักเตะอาชีพในอนาคตครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมว่าเรียนสักสิบ
เราจะสนับสนุนเป็นทุนการศึกษาน้องพีไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทยหรือที่จะไปอยู่ที่เลสเตอร์นะครับ
ก็ต้องดูครับสถานการณ์ว่าน้องจะอยู่ที่เมืองไทยประมาณกี่ปี ซึ่งผมก็ต้องดูว่าโรงเรียนที่เหมาะสมกับน้องนะครับ
แล้วก็เราจะส่งโค้ชจากที่เลสเตอร์เนี่ยแล้วก็โปรแกรมทั้งหมดของเลสเตอร์เนี่ยมาช่วย